เมื่อวานนี้ขณะที่ประสบกนิกรกำลังเฝ้ารอขบวนพระบรมศพ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
มายังพระบรมมหาราชวัง
พบว่ามีฝูงนกกลุ่มใหญ่บินวนไปมาอยู่หลายรอบนะคะ
ซึ่งสร้างความประหลาดใจให้กับผู้ที่พบเห็นค่ะ
คลิปวิดีโอนี้ถูกแชร์โดยใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าพินนี่
ขณะที่ปักหลักเฝ้ารอขบวนพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในพระบรมโกศบริเวณถนนหน้าพระลานช่วงสายเมื่อวานนี้
แต่จู่เมื่อเวลาสิบนาฬิกาห้าสิบเก้านาที
ได้เกิดฝูงนกกลุ่มใหญ่บินวนรอบพระบรมมหาราชวัง
ตามเข็มนาฬิกาสามรอบและบินวนทวนเข็มนาฬิกาอีก
นับครั้งไม่ถ้วน ซึ่งผู้โพสต์ระบุว่า
ปรากฏการณ์ดังกล่าวสร้างความประหลาดใจให้กับ
ประชาชนที่มานั่งรอเป็นอย่างมาก นอกจากนี้เจ้าของคลิปยังระบุอีกว่า
เมื่อวานนี้ช่วงสายบริเวณถนนหน้าพระลาน
มีสภาพอากาศที่ค่อนข้างร้อน แต่ขณะเดียวกันก็มีกลุ่มคนใจดีกลุ่มหนึ่ง
ซื้อน้ำคอยแจกประชาชนที่มานั่งรอ นอกจากนี้ยังมีกลุ่มจิตอาสาคอยตะโกน
สอบถามตลอดเวลาว่าใครจะเป็นลมบอกนะครับ
สร้างความประทับใจในความมีน้ำใจของคนไทยเป็นอย่างมากค่ะ